อีกหนึ่งรายการก็ถือว่าเป็นรายการใหญ่พอสมควรแหละ
แข่งขันกันที่ประเทศไทยที่โคราชนะครับ
หลังจากกลับมาจากการแข่งขันเอเชียนเกมครับ
ความเคลื่อนไหวของวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ
หลังจากเสร็จสิ้นการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมสองพันสิบแปดที่ประเทศอินโดนีเซีย
ที่จังหวัดนครราชศรีมาโดยโค้ชด่วนดันัยศรีวัชระเมธากุล
ผู้ฝึกสอนเนี่ยก็ปล่อยให้นักกีฬาชุดเหรียญเงินเอเชียนเกมได้พัก สาม วันนะ
ก่อนที่จะเริ่มกลับมาฝึกซ้อมอีกครั้งในวันที่ หก กันยายน
กรำศึกมาหนักตั้งแต่ก่อนการแข่งขันเอเชียนเกมแล้ว
ส่วนรายชื่อของนักกีฬาก็คาดว่าจะมีการประกาศก่อนการแข่งขัน สองถึงสาม วันนะคะ
ซึ่งผู้เล่นก็จะใช้ผู้เล่นดาวรุ่งผสมผสานกับตัวหลักนะคะ
หลังจากที่จบเอวีซีครับสองวันก็จะต้องเดินทางต่อทันที
เพื่อไปแข่งขันวอเล็กบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบแปด ที่ญี่ปุ่นต่อ
นี่แหละคือรายการที่สำคัญเลยแหละจะมีผลในเรื่องของอันดับโลกของเรา
แข่งร่วมกลุ่มเอของไทยนะครับมาแล้ว

แล้วก็ที่น่าเสียดายกว่าเรียกได้ว่าน้ำตาไหลเลยสำหรับหนุ่ม

ไม่มีนี่ครับอีดายองแล้วก็อีแจยอง
สองคู่แฝดมหัศจรรย์อย่างน่ารักเลย
น่า เสียดาย นี่ ชื่นชอบผลงานหรือชื่นชอบความน่ารัก
ทั้งสองอย่างบอกกันตรงตรงนี้

แต่ก็มีนี่ครับฮวังมินคยอง
จะติดตามมาด้วยแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นพวก

ดาวรุ่งของทางเกาหลีใต้ที่จะมาแข่งขันรายการนี้นะครับ
ตามรุ้นตามเชียร์นะครับนักตบลูกยางสาวไทย
ครั้งที่หกที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ

ทุกแมชทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒
ถ่ายทอดสดหมดนะครับตั้งแต่ในวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสาม กันยายนนี้ครับ